คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นดราม่าที่ตอนนี้ร้อนแรงมาก ค่ะ
ลามบานปลายยิ่งกว่าไฟลามทุ่งอีกนะคะคุณผู้ชม
เนื่องมาจากสาวกุ๊บกิ๊บเมื่อวานนี้ไม่ได้ไปร่วมงานประกาศผลรางวัลนะคะ
ซึ่งทางผู้จัดงานเนี่ยเขาก็ออกมาขอโทษ
โพยว่าเป็นปัญหาเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่มันผิดพลาดไป

จะไม่จบเพราะภาพภาพนี้
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพนี้พร้อมกันก่อนเลยค่ะ
ภาพนี้นะคะถูกโพสต์โดยพี่บุ๋มปนัดดาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งพี่บุ๋มเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพร่วมกับดารารุ่นใหญ่
หลายคนเลยนะกล่าวชื่นชมสปีริต
แล้วก็พูดไปถึงว่าดาราสมัยนี้เอาแต่ถามตัวเอง

พอทีมงานตอบไม่ได้เพราะยังไม่ได้เปิดซอง
ก็เอาไปบอกคนอื่นว่าทีมงานไม่เชิญ
ทีนี้ล่ะคุณผู้ชมโลกออนไลน์ร้อนฉ่าเลย

สงสัยพี่บุ๋มอาจไม่ทราบว่าไม่มีใครคอนเฟิร์มจริง
ทั้งเวลาสถานที่ที่นั่งแม้กระทั่งทีมงาน
เธอมีลูกเล็กควรรู้เรื่องที่นั่งอะไรตรงไหน
บุ๋มอาจลืมไปแล้วเพราะลูกพี่โตแล้ว
นี่เป็นข้อความของกุ๊บกิ๊บนะคะใช่ค่ะ

ชาวเน็ตยกให้เป็นมวยถูกคู่เลย
เพราะแม้พี่บุ๋มจะลบโพสต์ดังกล่าวออกไปและขอจบดราม่า
แต่ทันทีที่พี่บุ๋มตอบกลับกุ๊บกิ๊บขอจบเรื่องทั้งหมด
และยืนยันจะติดตามความน่ารักของน้องเป่าเป่าต่อ

พี่บุ๋มก็บอกว่าติดตามเป่าต่อนะมันน่ารักมาก

คนที่ไม่ปลื้มก็คือคุณพ่อบี้ทัศภาคนี่แหละค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์เลยขอโทษครับพี่บุ๋มกรุณาอย่าเรียกลูกผมว่ามัน
ผมเกรงว่าจะไม่เหมาะเป่าเป็นเด็กครับ

ราม่ามันก็เลยลุกลามบานปลายกันใหญ่นะคะ
พี่บุ๋มก็ออกมาโพสต์ขอโทษอีกขอโทษอีกรอบนึง
บอกว่าตัวเองเป็นคนบ้านก็เลยเรียกไปแบบนั้น
เห็นเด็กมันน่ารักก็เลยบอกไปแบบนี้
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าขอโทษครอบครัวน้องอีกครั้ง
และคนที่ขอมาปิดศึกครั้งนี้ก็คือกุ๊บกิ๊บนี่แหละค่ะ

ขอบคุณที่เอ็นดูเป่าและขอโทษแทนแฟนคลับบางคน
ที่เข้ามาโพสต์ด่าพี่บุ๋มด้วยถ้อยคำที่รุนแรง

ชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมเลยว่า
ขอให้เรื่องดราม่านี้ยุติเพียงเท่านี้
เพราะทั้งสองฝ่ายมีการพูดคุยกันแล้วจบลงด้วยดี
ขอให้ทุกคนโฟกัสที่ความน่ารักของเป่าก็พอแล้ว
อภัยกับทุกสิ่งแล้วเดินหน้ากันต่อ
คือถ้าคุณผู้ชมติดตามตั้งแต่เมื่อวานนี้
มันก็มีเรื่องที่คุณกุ๊กกิ๊บออกมาชี้แจงว่าทำไมถึงไม่ไปร่วมงาน
ประกาศผลรางวัลเป็นเพราะว่าเธอไม่ได้รับเชิญ

และหลังจากนี้หลังจากโพสต์ของกุ๊บกิ๊บ
พร้อมกับข้อความว่า ไม่ต้องกลัวนะลูกค่ะ
แล้วก็ขอให้เรื่องทุกอย่างมันยุติลงได้แล้ว

ก็เอาเป็นว่าเรื่องดราม่าเรื่องนี้น่าจะจบลงแล้วล่ะคุณผู้ชม
ทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันว่ามันเป็นเรื่องของการสื่อสารที่มันอาจจะเข้าใจกันคลาดเคลื่อน
รวมไปถึงภาษาที่เราพิมพ์กันไปในโซเชียล
มันอาจจะไม่ได้บอกอารมณ์บางอย่างว่าเรารู้สึกว่าเอ็นดูจริงหรือเปล่า
ใช่เขาถึงบอกไงคะว่าการสื่อสารด้วยตัวหนังสือเนี่ย
มันไม่เคลียร์มันต้องสื่อสารด้วยคำพูดด้วยแววตาด้วยหลายอย่าง